แล้วก็เผื่อใครรู้เบาะแสรีบแจ้งเบาะแสเลยนะคะ
คือมีคนนึงเขาไปขโมยมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้ตรงบึงสีไฟ

ทีนี้ตอนที่เข้าไปในวัดเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้าจอพร้อมกันนะ
มาจับโจรนะเนี่ย ได้บุญครับได้บุญครับ ผมลงทรงนะ ลงทรงสั้น อายุน่าจะประมาณยี่สิบกลางๆเนี่ย อ่านี่กำลังอำพรางตัวฮะ

คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลย

เขาจอดเอาไว้ตรงบึงศรีไฟที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยมันขโมยมา
ขโมยมาเสร็จเข้ามาในวัดบึงศรีไฟค่ะ

ตอนกำลังเปลี่ยนทะเบียนแล้วเมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเส้นทางเดิมค่ะ
แล้วตอนที่ขี่กลับไปนะเส้นทาง ตรงนั้นน่ะไม่มี กล้องวงจรปิด ด้วย อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบกลางๆเนี่ย
แต่ทีนี้มีกล้องตรง หน้าวัดใช่ไหมคะ ยี่สิบกลางๆได้
แล้วก็มีหลักฐานก็คือเป็นกล้องในในวัดแบบนี้
ตำรวจสพเมืองพิจิตรเขาก็เอาหลักฐานทั้งหมดมา
แล้วก็รวบรวมหลักฐานอื่นประกอบกับอยากให้พลเมืองดี
ใครที่เห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้

สามารถโทรไปได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ ห้า
อันนี้ตำรวจสภเมืองพิจิตรก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะคะครับ